ปลาบูทองหลายคนเคยได้ยินเรื่องราวนี้
เอื้อยอ้ายตอนเด็กดิฉันอยากเป็นเอื้อยอ้ายมากเลยนะ
เคยเห็นแต่ในนิทาน เขาว่ากันว่าอย่างนี้ฮะที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือ ปลาบูทองของจริงเลยครับ ใครจะเชื่อโอ้โหคิดถึ ใช่ เฮ้ยเฮ้ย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
จะยาวไปไหนแต่ดูหน้าตามันบูบูนะ หน้าเหมือนคุณเหมือนกันเนาะ
บูบูบูบู ไม่ เคยมีคนบอกคุณหน้าเหมือนปลาบู่ไหม
มีแต่คนบอกผมหน้าเหมือนปลาไหลถ้าไม่มีหูผมก็ปลาไหลเลยแหละ
แต่นี่ดิฉันไม่เคยเห็นปลาบูสีทองเลย เออแต่มันดูก็สวยดีนะ
ถามว่าไปเจอมาได้ยังไงต้องไปถามคนนี้ครับนายระลึกรัตนพลที
อายุหกสิบห้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
เขาบอกว่าเขาไปวางรอบดักปลาเมื่อวันก่อนแล้วพอถึงเวลา
เอารอบจับปลานั้นขึ้นมาแล้วไปเจอกับปลาบูทองเข้า
ตอนแรกเขาก็คิดนะเฮ้ยนี่มันปลาอะไรสีทอง เออ
ตกอกตกใจใช่ปลาบูจริงหรือไม่เฮ้ยจริงๆแต่สีมันไม่เหมือนทั่วๆไปอะครับ
เอาขึ้นมาดูโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วขอเลี้ยงเอาไว้ละกัน
เพราะเขาเชื่อว่าเจอกับสัตว์สีทองอย่างนี้จะให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาบอกว่าตีความเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เป็นสิ่งที่ว่ากันว่าจะเป็นเลขมงคลมันก็ว่ากันไปเนาะ
แต่ยังไงซะเขาก็ต้องขอจุดซะหน่อยจุดจุดอะไรล่ะ จุดธูปเสี่ยงทา
ไม่ใช่จุดที่ปลาเขาบอกว่าที่ปลามันมีสามจุด
ก็เลยต้องไปดูว่ามันมีจุดอะไรบ้าง ก็คือมีจุดจุดไง
อะไรอย่างนั้นนั่นแหละ มีจุด แปลกๆก็เลยไปดูได้เห็นไหม สาม จุด
คุณเห็นไหมดำนั่นน่ะเออเนี่ยจุดจุดจุดจุดดำ
อะไรอะ อยู่ที่ตัวของปลาเราก็ไม่แน่ใจนะเห็นไหม
มันมีสามจุดจริงที่หน้ามันมันเหมือนเป็นปานปืด
ติดอยู่ที่หน้าของเจ้าปลาอย่าไปนับไอ้จุดดำๆที่เป็นดวงตานะ
แต่ให้นับไอ้จุดดำที่อยู่ตรงหน้าของปลาเนี่ยเขาว่ากันว่าอ้าวมา ให้ ชงให้โชคก็ว่ากัน ไป ตี เป็นเลขก็แปดหนึ่ง แป
แต่มันก็เป็นไปได้นะน้องใบตองนะ เรื่องของ ความผิด ปกติ ตาม สีที่แบบไม่ใช่ธรรมชาติของมัน ค่ะ อันนี้สำหรับคนเล่นหวยนะครับ อย่า ว่ากัน
แต่ไม่เคยเห็นเคยได้ยินแต่ในนิทานปลาบูทองนี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ย
ปกติเราเคยเจอพวกปลาไหลเผือกปลาไหลสีทอง อืม ใช่ปลาไหลสีทองใช่ไหมส่วน ใหญ่ก็จะเป็นปลาไหลเนาะ
ที่เจอกันบ่อยแต่ว่าปลาบูสีทองไม่เคยเจอเหมือนกันเออแปลกดีอันนี้แปลกจริงนะไม่
คิดตอนแรกคิดว่ามันน่าจะมีแต่ในนิทานจริงๆ แต่ว่ามันอะมันก็เกิดขึ้นได้อย่างที่คุณชนะบอกนะคะ เนาะ ครับ